จะหยอด เออก็จะเอาอันนั้น มันดี นั่นแต่ว่าอันนี้

มันไม่ได้ มันไม่ได้แข็ง มันก็ไม่อ่อนมากอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนมะลิมันไม่นิ่ม

พันธุ์ไหน จักจะยี่ห้ออะไร
พันไหน
พันไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ